ความดีกันบ้างเป็นความดีที่แชร์ในโซเชียลมีเดียนะคะ ครับ
เป็นความดีของเด็กมัธยม ค่ะ ชั้นม หก นะคะ โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะครับ อะฮะ
ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเซาช่วยพระสงฆ์ค่ะที่เดินหลงเข้าไปในทางรถไฟ
จนสามารถกลับพาพากลับมาที่วัดได้สำเร็จค่ะ ครับ
คลิปเด็กดีต้องแชร์นะคะ บนเพจเรารักแปดริ้ว
ชื่นชมนายวงศกรนาคสมบูรณ์หรือว่าน้องฟลุ๊กนะคะอายุสิบแปดปี
เป็นนักเรียนมหกค่ะโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ที่ช่วยเหลือหลวงพ่อ
ที่เพิ่งกลับจากรักษาอาการป่วยนะคะในโรคกล้ามเนื้ออักเสบ
โดยเดินหลงขึ้นไปตามทางรถไฟมุ่งหน้ากลับวัดระยะทาง สิบ กิโลเมตรนะคะ โอ้ครับ
น้องฟลุ๊กบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ค่ะ
ก็เกิดขึ้นช่วงหลังเลิกเรียนขณะที่รถขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ใช้เส้นทางเรียบทางรถไฟหลังตลาดบ่อบัว
สังเกตเห็นพระภิกษุสูงวัยเดินใช้ไม้เท้าบนทางรถไฟค่ะ
ก็วนรถกลับไปสอบถามด้วยความเป็นห่วง
หากรถไฟมาอาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้เพราะว่าไม่สามารถหลบรถไฟได้ทัน
จึงช่วยพาหลวงพ่อไปส่งที่วัดชัยพฤทธารามหรือวัดสัมปทานในอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
ส่วนตัวภูมิใจนะคะที่ได้ช่วยเหลือหลวงพ่อค่ะ
เช่นเดียวกับคุณแม่ของน้องฟลุ๊กบอกว่าภูมิใจนะคะในการกระทำของลูก
ที่ผ่านมาพร่ำสอนให้ลูกเป็นคนดีตามกำลังแม้คนอื่นจะมองไม่เห็นก็ตามค่ะ

เขาบอกว่าวันนี้เขาไปเจอพระเดินมาตรงรางรถไฟค่ะ
เขาบอกว่าเห็นแล้วรู้สึกอยากจะช่วยอะค่ะ
เขาก็เลยแวะแวะลงลงไปรับอะค่ะ
แล้วเขาบอกเขาดีใจมากเลยที่เราได้ทำความดีบอก
แม่กับพ่อบอกเราก็ภูมิใจในตัวลูกนะคะที่เขาทำอย่างนี้มา

เพราะถ้าเกิดผมไม่ช่วยก็ไม่รู้ว่าท่านจะโดนรถไฟหรือเปล่า
เพราะว่ารถผมลงมารถไฟก็ลงมาพอดี
ด้านพระจำเนียนอนังคโรอายุหกสิบสองปี
พระลูกวัดชัยพฤทธาราม
ขอบใจน้องฟลุ๊กที่ช่วยเหลือส่งกลับวัดอย่างปลอดภัย

ทำให้รอดตายจากการถูกรถไฟชนค่ะ
เป็นเรื่องราวความดีนะดีนะนะครับ
เด็กดีแบบนี้น่าชื่นชมจริงนะฮะ